อยู่ในสวนสาธารณะ นี่เต้นเต้นกันไปเต้นกันมา ค่ะ
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมอยากร่วมวงเต้นด้วย

นี่ไม่มีในนี้ใช่ไหมเนี่ย แต่นู่นเหรอนั่งอยู่นู่นเหรอ ไม่มีในนี้
นั่งแอบริมตรงนั้นตำรวจก็มาแล้วด้วยคุณผู้ชมฮะ
ตรงนี้คือลานหน้าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแปดสิบพันศาครับ
ที่เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนี่ตำรวจต้องโยนโยนผ้าไปให้โยนเสื้อไปให้
ไม่ได้กลัวหนาวหรอก กลัวอุจจาตาคุณผู้ชมฮะ
หลังรับแจ้งมานะตำรวจเขารับแจ้งว่าผู้ชายคนนี้มาเดินแก้ผ้า
ร่วมวงเต้นแอโรบิก ชาวบ้านก็ภาวะสิ คือถ้ามาเต้นด้วยกันไม่ว่า
ใส่เสื้อผ้าหน่อยไหมล่ะพี่เอ้ยนี่ไม่ใส่เลยครับผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบปี
เล่าให้ฟังนะเขามาจากพื้นที่อำเภอเสรภูมิ
จะเข้ามาในตัวเมืองร้อยเอ็ดแต่โดนจับในข้อหาเมาอารวาส
ที่หน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดร้อยเอ็ด เขาถูกคุมตัวไปที่โรงพัก
เสื้อก็ไม่ใส่ด้วยมาที่นี่แหละขอร่วมวงด้วยขอเต้นด้วยคน
ไม่คาดคิดคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะเขาบอกว่าเขาไม่คาดคิดว่าการที่เขาไม่ใส่เสื้อมันจะทำให้คนหวาดกลัวหวาดผวา เขานึกว่าเป็นเรื่องปกติละมั้ง เออดูหน้าเขายังยิ้มแย้มยิ้มแย้มอยู่ขนาดว่าเรา เบลอไว้แล้วนะ เดี๋ยว มันไม่ปกติสิ ค่ะ
เบื้องต้นครับตำรวจคุมตัวชายคนนี้กลับไปที่โรงพักสภเมืองร้อยเอ็ด
เพื่อจะดำเนินคดีแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะลองติดต่อดูว่ามีญาติหรือเปล่านะครับ
จะได้รับตัวกลับไปที่ภูมิลำเนาครับ
แหมช่วงนี้นี่เห็นอากาศก็ยังเย็นอยู่นี่กะจะชวนคุณดอมเต้นแอโรบิกเหมือนกัน